พัฒนาการของนักฟุตบอลกัมพูชามันมันเริ่มขยับขึ้นมาแล้ว
เพราะฉะนั้นมันเป็นมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันสำหรับ
สำหรับ ฟุตบอลระดับอาเซียน
หายากผมบอกเลยนะฮะอย่างที่

ว่าหลังจากมุ้ยเนี่ย ผมมองไม่เห็นใครเลย
บางคนเป็นกองหน้ายิงประตูด้วยพรสวรรค์
บางคนมาจากพรแสวงก็คือการฝึกซ้อม
บางคนวางเท้ายังไม่เป็นเลย
เราจะยิงไปตรงนี้เท้าหลักเราต้องยืนยังไง
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับเคลียร์ริมเส้น
ถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬา

จบกันไปเรียบร้อยสำหรับศึกฟุตบอลอาเซียนครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับทัพช้างศึกทีมชาติไทย
ที่สามารถคว้าแชมป์สมัยที่เจ็ดมาครองได้

ย่านอาเซียนอย่างเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศด้วยนะครับ

เราได้เห็นชาติเพื่อนบ้านของเราหลายทีม

เราจึงเชิญอดีตกองหน้าทีมชาติไทย
ที่ปัจจุบันเนี่ยผันตัวเองมารับงานเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน

เขาคือโจ้ห้าหลาสรายุทธชัยคำดี
การที่โค้ชโจ้เนี่ยได้ติดตามการแข่งขันอาเซียนคลับ

ก็ถึงขั้นแสดงทัศนะลงเฟซบุ๊คให้กับแฟน
ได้มาแสดงความคิดเห็นกันอย่างเต็มที่
ก็คงจะมีมุมมองต่อทีมชาติไทยของเรา

รวมถึงการต่อยอดผลงานของทีมชาติ
ให้ประสบความสำเร็จในขั้นต่อไปได้ยังไง
ไม่รอช้าครับไปพูดคุยกับเขาดีกว่าครับ
โค้ชโจ้สรายุทธชัยคำดีครับ

แต่ว่าเจอพี่โจ้ก็เลยอยากแลกเปลี่ยนมุมมองหน่อย
ก็ผมว่าทีมในเอเชีย

แต่ว่าถามมุมมองพี่ขอเน้นเรื่องสรีระแล้วกัน
เพราะว่านักเตะไทยเราอาจจะถูกตั้งคำถามเสมอ

เจอทีมที่เอาพูดตรงว่าเขาเหนือกว่าเราอย่างนี้
พอเราแพ้เราก็จะเอาเรื่องรูปร่างมาเป็นข้อจำกัดอีกแล้วว่า
นักเตะไทยรูปร่างมันเล็กมันนู่นมันนี่อะไรอย่างเงี้ย

ฟุตบอลโลกเนี่ยมันให้บทเรียนอะไรบ้างในการพัฒนาฟุตบอลไทย
ในสิ่งที่พี่โจ้เห็นว่าสรีระเราก็ไปได้
แต่ในทีมเอเชียเนี่ยเห็นเห็นได้ชัดเจนว่า
ว่ามีการพัฒนาขึ้นขึ้นเยอะมาก
การที่เราได้เข้ารอบรอบรอบสองมีทีมอะไรบ้างนะเอ่อ

ก็คือเอ่อเรื่องของรูปร่างที่เจบอกก็มันก็มีส่วนนะ
อย่างที่บอกว่าฟุตบอลสมัยนี้เนี่ย
เรื่องของสรีระความสูง
ร่างกายที่มันมีมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนี่ยมันมันมันตอบโจทย์ได้

เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่มันสำคัญก็คือเรื่องของ

แต่ถ้าเป็นเกมลุกก็ถ้ากองหน้าตัวใหญ่
มันก็ได้เปรียบในเรื่องของของคำว่าลูกลูกลูกโหม่งอะไรอย่างเงี้ย
จะเห็นว่าฟุตบอลทุกวันนี้เรื่องของสรีระมันมี
เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะพี่พี่พี่ว่านะ เออเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า ถ้าจะบอกว่า อ๋อ
คนไทยเป็นนักเตะที่รูปร่างเล็กก็จริง
อย่างเจเมสซี่เจก็เล็กจริงแต่เขาเก่ง
ผมเคยเล่นกับเขาตอนตอนตอนอยู่เทโรนะ ครับ

เพราะว่าถ้าคนตัวเล็กแล้วเล่นไม่เก่งเล่นไม่ได้
มันก็มันก็มันก็ไปลำบากกับการที่จะไปเล่น กับกับทีมระดับยุโรป
แต่ว่าถ้าตัวเล็กอย่างเมสซี่เงี้ยแล้วมีพรสวรรค์แล้วก็เก่งเนี่ยมันมันมันไปได้
มาที่บ้านเรานะครับตอนนี้กำลังแข่งขันอาเซียนคลับก็เพิ่งจะจบไปครับ
โจ เป็นยังไงบ้างกับภาพรวมยังไม่ต้องลงรายละเอียดของไทยนะ
เอาภาพรวมของเพื่อนบ้านโดยรวมทั้งหมดสิ่งที่พี่คิดว่ามันน่าจับตามอง
ทีมชาติไหนหรือว่าองค์รวมของอาเซียนคลับมันพัฒนาจริงหรือเปล่า
หรือว่ามันเป็นฟุตบอลที่เป็นบอลรายการหนึ่งที่ไม่ตรงฟีฟาเดย์
แล้วก็เล่นกันแรงจนลืมเรื่องของวิธีการ
เหมือนที่แฟนบอลเขาชอบค่อนคอร์ดกัน
ผมเห็นชัดเจนมีอยู่ทีมหนึ่ง ที่ผมลง เฟซบุ๊ก นั่นแหละ
ก็คือทีมกัมทีมกัมพูชา ซึ่งพัฒนาการของเขาบอกเลยว่าว่าเปลี่ยนไปเยอะ อ่าครับ
เราไม่เห็นได้ชัดว่าเฮ้ยทำไมเขามีวิธีการแก้เพลย์ที่ที่ทำได้ดีหลาย ๆ จังหวะ
โดยเฉพาะในแมตช์ที่เจอเราอะนะแต่ซึ่งผลการแข่งขันมันก็คือเราชนะ
แต่จริงแล้วผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าไทยเราไม่ดีนะ
แต่ผมมองว่าพัฒนาการของเขามันเริ่มพัฒนาขยับเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆ

คือคือเราไม่เชื่อว่ากัมพูชาจะทำแบบนี้ได้ในประมาณสักสิบปีที่แล้ว
ตอนเขามารับงานก็ยังไม่เชื่อว่าจะเห็นภาพนี้

โอเคบางจังหวะเราอาจจะดูฟุตบอลได้ละเอียดพอสมควร

แล้วเขาไปถึงไปถึงจบได้เลยนะบางจังหวะอะไรอย่างนี้
แต่มุมมองของโค้ชก็คืออย่างที่อย่างที่เรา
ผมดูเกือบจะเกือบก็หมดเกมมาแหละ
แต่ว่ามาดู เฮ้ย วิธีการของเขาที่ที่เขาแก้เพรสเนี่ย อ่า
มันเป็นสิ่งที่ สิ่งที่พัฒนาการของของฟุตบอลกัมพูชา
ซึ่งเมื่อก่อนมันแทบจะไม่มีเลย

มันเห็นภาพชัดเจนว่าเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลง
ไปในทางที่ ที่ดีขึ้น สำหรับทีมชาติกัมพูชานะ
การแก้เพชรในหลายจังหวะที่เขาทำได้ดีมาก

แต่ว่า สิ่งที่มันเห็นชัดเจนก็คือ
เขากล้าที่จะเล่นกล้าที่จะต่อบอลขึ้นมา
นี่คือมิติใหม่ของทีมชาติกัมพูชา
แล้วทีนี้จังหวะเขาทำมันก็เห็นภาพชัดเจนว่าเฮ้ยเขาเขาเขา

ไม่ใช่แค่ว่าจะรับรถตู้อะไรอย่างนี้

โอเคละเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวก็มีส่วนหนึ่ง
ที่ที่พัฒนาการของนักฟุตบอลกัมพูชามันมันเริ่มขยับขึ้นมาแล้ว
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกัน
สำหรับสำหรับ ฟุตบอลระดับอาเซียน สำหรับเราด้วย
ไอ้ของอย่างนี้มันทำกันก็หลายปีนะพี่เนาะ
อย่างของไทยเราเนี่ยถ้าเราพูดถึงว่าวัตถุดิบเราดีกว่าเขา
ขออนุญาตพูดกันตามตรงนะซึ่งพี่เป็นนักเตะทีมชาติมาก็คงจะรู้ดี
ทำไมเราถึงทำแบบนั้นไม่ได้โดยการสร้างในระยะเวลาที่อดทน
เข้าใจไหมเหมือนถ้าเกิดสมมุติอดทนเท่ากัมพูชา

พอถ้าเรามีความที่จะสร้างทีมชาติไทยให้มันแข็งแรง
มันต้องใช้เวลา เหมือนต้องว่าเวลานี่เปลี่ยนโค้ด
แต่ถ้าโค้ชได้มีเวลาทำทำทีมนานๆอย่างเงี้ย
นานแล้วแล้วระยะเวลาในการที่จะพัฒนานักฟุตบอลเนี่ย

โค้ชก็เลือกนักบอลที่มีความสามารถเข้ามาแล้ว
ไปต่อเนื่องไม่ใช่ว่าไอ้อันนี้ออกอันนี้เข้าอันนี้ออกอันนี้เข้า

ต้องต้องมีความอดทนสำหรับการที่จะ
การที่จะสร้างทีมชาติไทยให้แข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้นครับ
คราวนี้อดทนกับคนที่ใช่กับไม่ใช่เนี่ยในมุมมองของพี่
ตอนนี้เป็นอดีตนักเตะทีมชาติก้าวมาเป็นโค้ชแล้วอย่างนี้
อันนี้เราจะดูยังไงพี่ให้รู้ว่า
อันนี้ยังไม่ใช่แนวทางที่ไทยต้องการหรือว่าใครต้องเป็นคนตั้ง
สมาคมต้องตั้งใช่ไหมอยากได้แนวทางนี้
แล้วก็โค้ชที่เข้ามาตอบโจทย์กับแนวทางนี้ไหม
ไม่เข้าใจว่าสุดท้ายเราจะอดทนกับใครสักคนหนึ่งได้ยังไง
ว่าเฮ้ยอันนี้คือใช่เราเว้ยอันนี้คือทนได้
อย่างนี้คือไม่โอเคแล้วอย่างนี้ในมุมมองพี่
นี่ตอบในมุมของโค้ชนะฮะอย่างที่บอกว่าโอเคโค้ชแต่ละคนมีสไตล์เป็นของตัวเอง
มีวิธีการเป็นของตัวเองถ้าข้างบนตั้งมาว่าอยากได้แบบนี้
แต่โค้ชมีมุมมองอีกแบบนึง มันก็ทำงานกันลำบาก
แต่ถ้าโอเค ถ้ามองตรงกันว่า ห้าสิบห้าสิบไหม
หรือว่าในเมื่อโค้ชเขาเขามีอำนาจเขามาเขามาทำทีมเนี่ยเขาต้องการที่พัฒนา
ก็ต้องให้สิทธิ์กับเขาแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยพออย่างนี้มาเออไม่ใช่แล้วล่ะ
เปลี่ยนไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้
เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณคุณเชื่อมั่นในตัวตัวเขาที่จะตั้งแต่งตั้งเขาเป็นโค้ชเนี่ย
เขามีเวลาทำทีมนานมาก จนสามารถพัฒนาไปได้
แต่ถ้าว่าไปบอกว่าเฮ้ย พออย่างนี้แล้วมันไม่ถูกนะไปไปสต็อปเขาอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไปลำบาก
ผมว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องให้โอกาสเขาไปเรื่อยๆ

ผลงานมันแย่เนี่ยก็คือเปลี่ยนได้แค่นี้

เบอร์หนึ่งอาเซียนก็อย่างที่บอกว่าการเป็นแชมป์มันก็ตอบโจทย์อยู่แล้วแหละว่าว่าว่าเราเป็นเบอร์หนึ่ง
แต่ด้วยวิธีการเล่นผมก็มองว่าเราดีกว่าทุกทีมนะ
ด้วยความสามารถของนักเตะเราดีกว่าทุกทีม
แต่สิ่งที่ผ่านมาก็คือมันเป็นกระแสที่บอกว่า

ที่มันถาโถมเข้ามากับกับทีมชาติไทยของเรานะฮะ
ตัวหลักก็ก็ไม่ครบที่ที่ไปตอนนี้
นะฮะคือคือที่ที่เล่นอยู่ก็คือมีตัวผสมผสานกัน

เพราะฉะนั้นการที่เราได้แชมป์เนี่ยผมก็มองว่าเป็น
เป็นสิ่งที่ทำให้แฟนบอลคนไทยมีความสุข

อืม พอเราคิดแบบนี้มันเคยเกิดขึ้น

เอาเอาใกล้ๆเนี่ย แล้วเราก็ต้อง ครับ
มองถึงการไปฟุตบอลโลก

ถึงยากนะสองพันยี่สิบหกนะในมุมมองไม่รู้พี่โจ้
มองไงเดี๋ยวก็คงถามต่อแต่ว่าจะคิดว่าอย่างน้อย

อาเซียนแล้วก็ล่าสุดมันจะมี
การอุ่นเครื่องพี่เป็นอุ่นเครื่อง

คือเราเป็นทีมเดียวนะซึ่งตอบรับคำเชิญ
ไปแล้วด้วยต่อยอดยังไงกับชุดนี้

พี่โจมองตรงนี้ไงผมว่าผสมผสานดีกว่า ทั้ง

อย่างที่บอกว่าการพัฒนา

ในตอนนี้ก็คือมันต้อง

มามีคำถามที่บอกเฮ้ยไอ้ตัวนี้แทนตัวนี้ไม่ได้

ผมก็ยังไม่เห็นนะ อะอย่างเจ

เราก็ยังไม่เห็น นึกออกไหมฮะอย่าง

เมนเมนหลักก็เป็นสารัชใช่ไหม

ก็มีพีรดลขึ้นมา ถ้าเป็นพวกริมเส้นก็ อ่า

บดินชาโรงพรมศรีแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะที่

อย่างที่บอกว่าโอเคในในโจทย์ที่ที่

ถ้า สมมุติว่าถ้า ถ้าตังไม่ไหวแล้ว

แต่ ว่า ของเมืองทองชื่ออะไรนะเท้าซ้ายอ่า อ่าครับ
เท้าซ้ายวีระเทพ อาวีระเทพป้อมพันธ์
อย่างเงี้ยก็คือค่อยๆขยับเขาขึ้นมา
วีระเทพบางทีก็เอาสลับมาเล่นเซ็นเตอร์

ถ้าภาพรวมเนี่ยเราจะบอกว่าทำยังไงให้
ให้เด็กรุ่นใหม่มาแทนรุ่นเก่าได้
คืออย่างที่เจบอกว่าไปฟุตบอลโลกเนี่ย

เพราะอย่างที่บอกว่าความคาดหวังของแฟนบอลไทย

ก้าวไปเอเชีย อ่า เขาอยากเห็นเขาอยากเห็น อ่าเขาอยากเห็นเขาอ ยากเห็น

เคมุ้ยก็ปีที่สามสิบห้านะครับ
แล้วก็เห็นแล้วแหละว่าพอใช้งานติดติดกัน
มันเป็นเรื่องของเรื่องของอายุตัวเลข

บ้านเราไม่ค่อยได้ขาดกองหน้าเนอะ

แต่ว่าผมว่ายุคนี้มันมันฟรีส นานสุดน่ะ มัน หายาก

แล้วเอาจริงฟอร์มของมุ้ยมันก็เหมือนกับทำให้เราลังเลด้วยว่า

หายากผมบอกเลยนะฮะอย่างที่

ว่า หลังจากมุ้ยเนี่ย

ทำยังไงเวลาหลุดไปแล้วคุณยิงประตูได้

บางคนวางเท้ายังไม่เป็นเลย

มันยิงชนประตูยิงออกยิงอะไร
เนี่ยเพราะเพราะฉะนั้นในในส่วนตรงนี้มัน

บางคนเป็นกองหน้ายิงประตูด้วยพรสวรรค์
ด้วยความสามารถของเขาเองด้วยเซนส์ของเขาเอง
บางคนมาจากพรแสวงก็คือการฝึกซ้อม

เพราะว่าตอนที่ผมเล่นกองหน้าเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าไม่ใช่ เซนส์ฟุตบอลจริงๆ
หรือว่า คลาสฟุตบอลที่ที่เป็นกองหน้าในคำว่าเพชรฆาตเนี่ย
มันยากนะเจ นะ มันยากนะอืม คือคือเอางี้
การยิงยิงบอลเข้าประตูใครคิดว่าง่ายมันไม่ง่ายนะ

โอเคมันอยู่ในจุดที่แบบว่าเหมือนจะง่ายนะ

คือพี่ก็ต้องไปฝึกเรื่องของการเดาทิศทางบอลป่ะหรือยังไง
เดาทิศทางบอลวางเท้ายิง
เออเพราะใกล้มันก็ไม่ ง่ายนะ จะแป จะหลังเท้า อ่ามัน
ถ้ายิงหลุดโดนด่าอีก อืมอืมใช่

ผมมองว่าแต่ละสโมสรเนี่ยเคยแบบ
อาจจะจับจับซ้อมส่วนตัวน้อยไปไหม

เรื่องของ การวางเท้า

เรื่องของ จังหวะนี้ควรยิงแบบนี้

เนี่ยมันจะต้องมีอย่างโค้ชประตูก็ยังมีเลย
ถูกไหมฮะ อ่าทำไมกองหน้าโค้ชกองหน้าไม่มีล่ะ ก็จริง

เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องตรงนี้มันเป็นตัวตอบโจทย์ว่า
โอเคสิ่งที่เราอยากจะพัฒนากองหน้าไทยก็คือ

บางทีเกมมันคู่ขี้มันชี้เป็นชี้ตายแค่จังหวะนี้เนาะ ครับ

ผมบอกว่ายิงแบบนี้ทำไมมันไม่มีประโยชน์
อย่างระยะใกล้ๆยิงหลังเท้าเนี่ยมันไม่มีประโยชน์

ประตูกลัวลูกเอ่อกลัวการยิงเล่นทาง
นอกกรอบเขตโทษคุณจะยิงหลังเท้าก็ไม่ได้ว่ากัน
กองหน้าที่ผ่านมือผมมาเนี่ยผมจะสอนเขาแบบนี้
แล้วก็จับโค้ชฟิกสอนส่วนตัว
การวางเท้าเท้าหลักเราจะยิงไปตรงนี้เท้าหลัก
เราต้องยืนยังไงมันรายละเอียดมันต้องลงอย่างนี้เลยนะเจ
เพื่อให้มันชินว่าถ้ามันโดนตรงนี้มันไปตรงนั้นแน่

แต่ถ้าเกิดมึงเซฟได้ก็คือสุดยอดแล้วก็ว่าไป
ก็ว่ากันไปแต่ว่าการเลือกใช้สถานการณ์ที่มันถูกต้องของกองหน้าใน
ในสถานที่มันเกิดขึ้นจริงกับตัวเองน่ะ
คนคนนั้นเขาจะตัดสินใจยังไง
ในการที่ยิงประตูให้เข้าประตู แค่นั้นเอง

เรายังหากองหน้าไทยที่ที่เป็นเพชฌฆาตที่จะมาแทนมุ้ยยังไม่ได้